อันนี้เป็นเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคน

เคยคบกันเป็นผัวเมียกัน
แล้วพอเลิกรากันไปแล้วผู้หญิงไปคบผู้ชายคนใหม่
แล้วกลายเป็นว่าผู้ชายคนใหม่กับคนเก่ามีเรื่องกัน

โดนเอามีดมาแทงจนตายอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าบ้านพักที่ตำบลห้วยทราย

ตอนเย็นเมื่อวานเลย แล้วนี่ศพ ผู้ตายผู้ชายเหรอที่
ใช่ คนตายเนี่ยคือนายหมี
นายกิติพงศ์บุญทรงอายุห้าสิบสองปี
โดนแทงซี่โครงขวาแผลหนึ่ง
แล้วก็เจอมีดปลายแหลมซึ่งเป็นอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ
มีดปลายแหลมหกนิ้วตกอยู่ตรง นั้นด้วยอืม

เต่าคือนายพิเชษเพชรนินอายุสี่สิบปีไม่ได้หนีนะคะ

แล้วตัวในเต่าเองก็เจ็บเหมือนกัน
โดนมีดฟันที่กกหูซ้ายมีแผลฉีกขาด
ต้องปฐมพยาบาลพันหูในเต่าและที่ชี้อยู่นี่
อันนี้แหละค่ะคืออาวุธมีดที่ปลิดชีพในหมี
เบื้องต้นในเต่าเล่าแบบนี้คนนี้นะในเต่า
ผมเป็นผัวเก่าของเนี่ยสันสนี
สันสนีนามปัญญาเนี่ยเขามีเขาเป็นแม่ม่ายลูกสาม
ทีนี้ผมมาของ้อคืนดีเขา
ผมเคยคบหากับเขา

ผมก็ไปนอนเล่นในห้องของอดีตเมีย
รออยู่สักพักนึงอดีตเมียก็ไม่เห็นกลับมา
ผมก็โมโหสิผมอะไรอยู่ตรงนั้นผมก็เครื่อง

ใช่ทีนี้พอเมียเก่าผมกลับมามาเห็นปั๊บ
เมียเก่าผมก็เลยไปบอกกับเนี่ย

หมีมาติดพันเมียผมอยู่
ผมก็ทะเลาะกันผมก็เลยแทงเต่า
ผมก็เลยแทงหมีไปนะคะ

ผู้หญิงคือนางสาวสันสนีเธอก็เล่าให้ฟัง

เอาไปขายก็เลยกลับมาบ้านช้า

แต่ห้องมันกระจุยกระจายไปหมดเลย
เลยไปบอกเรื่องนี้กับหมีเพราะว่าตอนนี้เธอคบกับหมีแล้วไง
หลังจากนั้นพอหมีกลับมาถึงจุดที่เกิดเหตุ
เอามาเจอกับเต่าสิทะเลาะกันต่อยกัน
แล้วตัวเธอนี่คนนี้ค่ะคุณสันสนีก็บอกว่า
ฉันก็โดนเต่าทำร้ายร่างกายเหมือนกัน พี่เต่าไปทำห้องหนูพังอะไรไม่รู้ไปดูเอา ทีนี้ตาหมีเขาเลยบอก หนูก็ไปห้องหนูป้าไปเห็นเอ้าทำไมห้องหนูพี่เต่าอยู่ทำแบบนี้วะแต่ว่าพี่เต่าไม่อยู่แล้ว ทีนี้หนูก็เลยขี่รถไปหา
ตามีไปบอกว่าตามีพี่เต่าไปทำห้องหนูพังอะไรไม่รู้ไปดูเอา
ทีนี้ตะหมี่เขาเลยบอกว่าไปไปดูไปบอกพ่อเขา
ไปดูห้องเราจ้ะแล้วทีนี้หนูก็เลยขี่มา

ทีนี้ตามีเขาพอดีมาเห็นปุ๊บ
แต่หมีก็เหมือนจะไปห้ามอะไรหรืออะไรไม่รู้นะทีเนี้ย
ก็เลยกลับกลายเป็นตีกันแล้วหนูก็ไม่รู้เลย
เหตุการณ์ต่อไปแบบไหนหนูก็เลยวิ่งตามไปตามลุงจีมาจ้ะ
ที่น้ำ แข็งเล่า มาเนี่ย นะครับ เนื้อ เรื่อง พี่เข้าใจ หมด ใช่ไหมหนู ก็ไป ห้องหนู ปั๊บไปเห็น เอ้า ทำไมห้องหนูพี่เต๋

มีเต่ามีหมีแล้วก็มีคุณสันสนี เออ อ่าโอเค ครับ

แล้วไปแทงในหมีทำให้ในหมีตายใช่ไหม
ทีนี้ค่ะพ่อของผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้
บอกว่าเอ้าก็หมีมาทำร้ายลูกผมก่อน
เอามีดมาแทงกกหูลูกชายผม

พอไอ้เต๋ามันแย่งมีดมาได้ก็จ้วงแทงหมีมันไปทีนึง
หลังจากนั้นหมีก็วิ่งหนีออกไปแล้วมันก็ล้มลงตาย
อันนี้คืออดีตผู้ใหญ่บ้านบอกนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหากับนายเต่าค่ะก็โดนเรื่องฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ให้ทีมกู้ภัยนำศพในหมี
ส่งชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะคะ